สวัสดีครับในระยะนี้หลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงต้องเตรียมรับมือกับฝนที่ยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ

และแน่นอนถ้าหากไปสะสมกับปริมาณน้ำฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาด้วยนะครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนบริเวณตอนบนก็คือ

นะครับเข้าสู่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับดังนั้น
มีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่บริเวณประเทศจีน

แล้วก็คำนวณต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
สังเกตว่าสีชมพูหนาตาเลยทีเดียว

พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ไปจนถึงช่วงประมาณวันพุธนะครับ
หลังจากนั้นครับสีชมพูจะค่อยลดลงลดลงนะครับ
แล้วก็จะค่อยเคลื่อนตัวออกจากเมืองไทย

ดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ

ช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไป
ดังนั้นใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง

เดินทางตามจุดต่างที่มีความเสี่ยง
ต่อการเกิดภัยทางธรรมชาติก็ต้องระวังด้วยส่วน
จะสังเกตว่าฝั่งอันดามันมีสีเนี่ยนะครับเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินคือคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับเข้ามาประชิดแนวชายฝั่งตั้งแต่ตอนบนมาจนถึงตอนกลางนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเป็นสีฟ้าๆใสๆ
ก็คือคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรเท่านั้นนะครับ
อาจจะแรงหน่อยในจุดที่อยู่ห่างออกจากชายฝั่งไป
ดังนั้นสถานการณ์นี้ยังคงต้องเฝ้าระวัง

โอกาสการเกิดฝนในจุดที่มีคลื่นสูง
อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับ

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ใครจะวางแผนทำกิจกรรมท่องเที่ยวต่างในระยะนี้